นี้เราพาคุณผู้ชมไปเติมความสดชื่นกันต่ออีกสักหน่อยที่ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง

จะบอกเลยว่าที่นี่เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งที่ขอแนะนำเลยนะคะ
เพราะว่าดิฉันเห็นแล้วก็อยากจะไปเที่ยวนะตอนนี้เวลานี้เลย
เป็นยังไงภาพมุมสูงซะก่อนดูค่ะคุณชนะ
โอ้โหอลังการมากคือมันเป็นแบบภาพที่เหมือนพาโนรามาน่ะ
คือแบบภาพมุมกว้างภาพมุมสูงเห็นแล้วโอ้โหยังกระถอดภาพจากโปสการ์ดมาเลยอะสวยจริง
พาคุณผู้ชมไปดื่มดำกับน้ำตกธรรมชาติที่บอกเลยว่าสวยสุดนะคะ
นาทีค่ะก็จะถึงทางเข้าน้ำตกถ้ำพระ
ตลอดการเดินทางก็จะได้ชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ยังคงสวยงามตลอดลำน้ำ
พอล่องเรือไปถ่ายรูปดื่มดำธรรมชาติไป
ไปถึงสักพักหนึ่งไม่ใช่ว่าถึงเลยนะ
ต้องเดินเท้าต่ออีกประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
กว่าจะไปถึงถ้ำนี้เรียกว่าคุณก็ดื่มดำธรรมชาติอย่างเต็มที่นะคะ
พอไปถึงแล้วค่ะคุณจะหายเหนื่อยหายเมื่อยเลย
เพราะว่านี่คือความสวยงามอลังการบนลานหินที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วมันจะมีหุบเขารูปแอ่งกระทะขนาดกว้างประมาณสองร้อยเมตร
มีสายทานน้ำตกไหลลงมาที่ก้นอ่างเบื้องล่าง
มีพระพุทธรูปให้เราได้สักการะด้วย ใช่ค่ะคุณเห็นไหมคะ นี่ใช่ไหม
ก่อนถึงน้ำตกก็เลยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีพระพุทธรูป
ก็เป็นที่มาของชื่อน้ำตกถ้ำพระ สวยงามสม คำร่ำลือจริงๆนะคะอ๋ อ ครับ
น้ำตกแห่งนี้ค่ะเป็นผากว้างประมาณร้อยเมตรสูงห้าสิบเมตร
มีทั้งหมดสามชั้น น้ำที่ไหลลงมาก็ใสสะอาดนะคะ
เรียกว่าใครไปเที่ยวช่วงนี้ฟินสุดสุดแน่นอน โอ้สุดยอดเลยทีเดียว
ถ้าไปเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปได้เลยนะ ดีมากดีมากเลย
ไม่ใช่แค่นั้นคุณที่นี่มีสไลเดอร์ให้เล่น
เดี๋ยวมีเหรอน้ำตกที่ไหนมีสไลเดอร์ นี่ไง
โอ้โหสไลเดอร์แบบนี้สไลเดอร์ธรรมชาติเลยนะเนี่ย
จริงค่ะคุณล่องไปเลยนะคะเรียกว่าสนุกสนานทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ใครจะไปนะคะไปกันที่น้ำตกถ้ำพระตำบลโศกกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกันได้ อ่า